ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะ อืม

มากนะครับครับอาจารย์คือหนึ่งสุดยอดหมอดูที่
คนทั้งประเทศที่ชอบดูหมออยากดู

แล้วก็เขาจะติดภาพอาจารย์ก็
คือประกอบพิธีบวงสรวง ต่างๆ อะ อืม อืม

อาจารย์คุยทุกเรื่อง ขออนุญาตจริง

เป็นคนที่ค่อนข้างมี

ต่อ มา อาจารย์สวดมนต์ไหว้พระนั่ อืม

พระพิฆเนศ ใช่ฟ้าคำรามเลย

ผู้ที่มีบุญกำลัง
มาหาลูกจงเปิดประตูบ้านต้อนรับ
เขาแป๊บเดียวคุณเลก็ติดต่อมา ซึ่งจ
จริงคนติดต่ออาจารย์นี่พบตัวอาจารย์ยาก
มาก อันนี้ต้องใช้ว่าคิว

จากอาจารย์จากองค์พ่อพระพิฆเนศ ใช่

อาจารย์จะอธิษฐานก่อน ซึ่งภาพพระพิ

ปรากฏมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อาจารย์เห็นเป็นอาทิสมานกายองค์พ่อเนี่ยทรงผายพระหัตถ์ออกแล้วก็มีพระกรเต็มไปหมดเลย
แล้วแต่ละพระกรก็ทรงถือปางแต่ละปางทั้งสามสิบสองปางของพระองค์ท่านเนี่ยเอาไว้
อาจารย์ก็บอกกล่าวเล่าเรื่องนี้ให้กับอาจารย์ชูศักดิ์วิษณุคำลนศิลปินอาวุโสระดับประเทศ ใช่
ท่านก็เป็นอีกหนึ่งในศิษยานุศิษย์ที่มีความเคารพนับถือซึ่งกันและกันนะ
ท่านก็บอกโอ้โหอาจารย์ได้ครับเดี๋ยวผมจะวาดภาพนี้ขึ้นมา

ภาพนี้ก็รังสรรค์ขึ้นมาเสร็จ
และเป็นภาพสุดท้ายในช่วงชีวิตของอาจารย์ชูศักดิ์วิษณุคำรณด้วย

ใช่ทรงคุณค่ามากท่านวาดก่อนที่ท่านจะเสีย
คุยเรื่องส่วนตัวของอาจารย์หน่อยครับผมเห็นอาจารย์เรียนจบกฎหมายมา

แต่สิ่งที่ทำในปัจจุบันห่างไกลจากสิ่งที่เรียนมาเลยนะอาจารย์

อาจารย์นี่อยากจะเป็นอัยการหรือเป็นผู้พิพากษานี่คือความฝันในวัยเด็ก
คืออยากจะช่วยเหลือคนที่อาจจะถูกต้อง
หรือมี เหตุการณ์ต่างๆได้รับความเป็นธรรมอยากจะอยากจะได้แสดงศักยภาพอย่างนั้น ไม่ได้รับความเป็นธรรม
แต่อย่างที่บอกว่านอกเหนือจากความอยากของตัวเองแล้วมันมีเรื่องของคำว่าวาสนาด้วย
คือตั้งแต่เด็กคุณเลอาจารย์จะสวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระเป็นประจำ
แล้วมันก็หายไป หายไปในช่วงที่เริ่มเป็นหนุ่มเนาะ
เริ่มมีแฟน เริ่มมีอะไรอย่าง เงี้ยอะมันก็หายไป ใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้วมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนที่อาจารย์อยู่มหาลัยปีหนึ่ง อาจารย์ ที่เอแบค อาจารย์ฝันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกัน ฝันเห็นช้าง อาจารย์ฝันเห็นช้างซ้ำๆค่ะที่แบก อืม
กันฝันว่าช้างตัวใหญ่มากตัวใหญ่เป็นเท่ากับ
ตึกแบบเหมือนตึก Empire State เลยใหญ่ๆไล่ตามทุกวันทุกวันทุกวันทุกวัน จนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่อาจารย์ฝันถึงช้างใหญ่ๆนั้นนะครั้ง ค่ะ
ท้ายจบจนไปมันไม่เคยฝันแบบนั้นอีกเลยนะ อาจารย์หยุดและหันไปบอกว่าจะไม่หนีแล้ว ท่านก็บอกว่า กลัวเหรอบอกไม่กลัวแล้วเป็นไง เป็นกันปรากฏ ว่าช้างก็ใช้งวงเนี่ยจับอาจารย์ขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นไปอยู่บนหลังแล้วช้างก็เดินอืม อืม อืม ครับ
เรียนโหราศาสตร์เลย ไม่เลย อาจารย์ที่ได้มาจนถึงจุดนี้ เกิดจากการทำสมาธิเกิดจากการปฏิบัติซึ่ง ไม่เลยเหรอ ครับ
ต่อยอดในภพภูมิปัจจุบันเนี่ยให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เท่ากับไอ้ตัวรู้องค์ความรู้เนี้ยไม่ใช่สิ่งที่เราเพิ่งจะเรียนรู้ในปัจจุบัน
แต่เกิดจากการสะสม คุณเลสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ปฏิบัติแล้วยึดถือมาตลอด
คืออาจารย์เชื่อว่าวันหนึ่งเราจะตาย
ในเมื่อวันหนึ่งเราจะตาย ห้วงเวลาของมนุษย์ตีเลขกลมๆร้อยปีไม่เกินนี้
ดังนั้นถามว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ล่ะเรามีเวลาเหลืออีกเท่าไหร่
จะถึงหรือไม่ถึงด้วยร้อยปีเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเราจะทำอะไร
เราจะช่วยสร้างคนให้ประสบความสำเร็จทั้งภายในและภายนอก
เพื่อจะได้มาทนุบำรุงพระพุทธศาสนามาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
หรือเราจะเอาคุณธรรมหรือพลังวิเศษที่สะสมมาเนี่ยแล้วแต่คนจะเรียกเนี่ย
เอามาสนองตอบตัณหากิเลสตัวเอง ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ทำแบบนั้น
ผมมีความรู้สึกว่าทำอย่างไรที่พระธรรมของพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง บารมีขององค์พระคเน
ที่คอยช่วยเหลือมนุษย์ที่มีความศรัทธาพระองค์ท่านเนี่ยไปให้เกิดประโยชน์เนี่ยมากมายเหลือเกิน
ผมอยากจะเผยแผ่ตรงนี้แล้วช่วยให้คนที่กำลังต้องการกำลังใจ
ใจ ได้รับความสุขในทันทีกลับไป ใช่
ผมใช้คำว่าแทบจะทุกคนได้เลยนะครับ ใช่
ความสามารถพิเศษอาจารย์มันเข้ามาในชีวิตเมื่อไหร่ครับอาจารย์
จริงๆผมเองก็เหมือนกับคนทั่วๆไปนะครับ ค่ะ
ครั้งแรกเลยมันเริ่มจากการที่ว่าคุณพ่อผมเนี่ยทำธุรกิจก็คือเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง อืม
แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่จะชอบฟังผู้ใหญ่เขาคุยกัน ก็จะชอบตามไปไซต์งานต่างๆของคุณพ่อ
มันก็เริ่มจากการที่ตอนนั้นผมติดตามคุณพ่อไป
แล้วพอดีเขากำลังคุยกันเรื่องว่าเดี๋ยวกำลังจะตั้งศาล
อะกำลังจะตั้งศาลโหมันก็ประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนะ

ใช่ศาลพระภูมิศาลพระพรหมศาลพระพิฆเนศหรืออะไรอย่างเงี้ย ครับ

อยู่ผมก็บอกว่าให้ตั้งศาลพระพิฆเนศสิ
แล้วให้ตั้งอยู่บริเวณนี้ผมก็ชี้ไป
แป๊บเดียวเสียงดังป้าบเลย
คุณพ่อก็เบิร์ตกระโหลกผมเลยว่าผู้ใหญ่คุยกันอยู่อย่าเพิ่งมาแทรก
ปรากฏเพื่อนคุณพ่อหรือลูกค้าคุณพ่อท่านนั้นท่านก็ตกใจ
ท่านก็บอกว่าเนี่ยมีโหรพราหมณ์มีสินแสมาบอกให้ตั้งตรงนี้เหมือนกัน

นี่แหละเขาก็เลยตกใจ
พอเขาตั้งเสร็จวางอะไรไปเสร็จต่าง
ก็เจริญรุ่งเรืองดีในยุคของคุณพ่อยุคนั้นเลย

คุณพ่อผมชื่อคุณกิมนะก็บอกเฮียกิมนี่มีความสัมผัสพิเศษตรงนี้อะไร

ผมได้ประมาณเจ็ดขวบแปดขวบเองนะครับ
หลังจากนั้นมันพัฒนามายังไงครับ
มันพัฒนาจากการที่ผมชอบนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์

ชอบมากคือทำแบบเป็นปกติเราผมมีพี่น้องสามคน

คนอื่นจะไม่ได้สนใจอย่างที่ผมสนใจ

ผมได้มีโอกาสไปกราบเจ้าพระคุณสมเด็จ
ครั้งแรกนะครับที่วัดบวรก็ได้เจอท่าน

ธรรมะที่ท่านแสดงหรือสิ่งที่ท่านตอบ
มันช่วยยกระดับปัญญาของผม
ซึ่งมีอยู่น้อยนิดเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นมาบ้าง

ได้มีแนวทางว่าอ๋อท่านไม่ได้ปฏิเสธเรื่องเทพเทวา
ท่านบอกว่าเทวดาก็อุปถัมภ์มนุษย์
อุปถัมภ์พระพุทธศาสนามาแต่เก่าก่อน
แต่เทวดาในภูมิเนี่ยไม่สามารถจะสร้างบุญบารมีได้

เทวดาจะต้องอาศัยธาตุขันกายหยาบของมนุษย์
ในการสะสมและอนุโมทนาบุญกับท่านด้วย
แต่ท่านจะมาเนี่ยหรือจะช่วยเนี่ย
มันต้องเกิดจากสัญญาเก่าด้วย
ดังนั้นถึงบอกว่าคุณวิเศษแท้จริงไม่ได้เกิดจากอัตตาหรือตัวเรา

คุณวิเศษเกิดจากการที่เราได้ปัญญาได้ธรรมะจักษุ

เทวดาจะช่วยคุณชนิดที่เรียกได้ว่าแบบมหาศาล

เราคิดที่จะทำให้ตัวเราเอง

เทวดาช่วยแต่ช่วยระดับหนึ่ง

ที่จะช่วยครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติบ้านเมืองหรือโลกนี้
เทวดาหรือพลังงานพิเศษจะส่งพลังให้กับเรามากขึ้น

อาจารย์เคยเล่าให้ผมฟังนะครับภาพที่อาจารย์เห็นคือเป็นเหมือนสามมิติเลย

ดาราหลายคนบอกว่าเวลาอาจารย์เข้ามาหาอาจารย์เนี่ยนะฮะ
อาจารย์จะทำนายแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ภาพของอาจารย์นะฮะในหัวเวลาเราทำนายเขาเนี่ย
ภาพอะไรมันปรากฏขึ้นในหัวนะฮะและคำทำนายถึงออกไป

แต่ในส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์ก็มีความรู้สึกเหมือนกับแบบ

เวลาที่คุณรู้สึกจิตคุณนิ่งๆคุณคิดจะทำงานอะไรแล้ว

เพียงแต่ว่าการที่เวลาผมมองไปผู้ไหนแล้วเนี่ย
และผมมีสมาธิมากพอหรือ
เทวดาที่รักษาคนคนนั้นน่ะ
หรือองค์พระคเนศที่เขานับถือเนี่ย
ต้องการที่จะเปิดเพื่อให้ผมแนะนำผมจะเห็น

ไม่ได้เพราะผมจะบอกเสมอว่าผมไม่ใช่หมอดู

ใช่ผมไม่รู้ผมจะดูดวงยังไงเพราะผมไม่ได้เรียนโหลศาสตร์มา
แล้วผมก็ไม่ได้ดูดวงผมใช้ว่าพยากร
ผมพูดตามความรู้สึกของผม
แล้วเมื่อเขาไปทำตามหรือปฏิบัติตามต่อในสิ่งที่ผมบอกหรือแนะนำไป
ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ฮวงจุ้ยก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการที่จะไปเติมบุญในที่ไหนก็แล้วแต่
แล้วเกิดเป็นความสำเร็จมันก็กลายมาเป็นไวรัลกลายมาเป็นปากต่อปากจนถึงปัจจุบันใช่

ผับซานติก้าที่ไฟไหม้ ปีห้าสองใช่ไหม ก็คือ

ใช่ใช่ใช่แต่อันนั้นอาจารย์เห็นตอนประมาณปี
ห้าสิบเอ็ด อาจารย์เห็นภาพว่าขณะที่ทุกคนกำลังเต้นอะ
มันดูเหมือนเป็นการดิ้นแบบทุรนทุราย
อาจารย์ก็บอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตกลับก่อนนะ

เราก็เลยถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขามีเหตุแล้วก็มีผลในตัวเอง
ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผลในตัวเอง อันนี้เป็นสัมผัสแรก
วิชัวสำหรับเรานะฮะอาจารย์เคยคิดสักแวบไหมครับ
มันอาจจะเป็นธาตุกำเริบ นอนฝัน
หรือว่าอาจจะเป็นจินตนาการถามด้วยความรัก ถามด้วยความเคารพนะ ครับ

เป็นแรกๆก็เป็น ไม่ใช่แรกๆไม่เป็น อืม ครับ
ภรรยาของผมเนี่ยคุณอุ้มเนี่ยเราคบกันมาตั้งแต่เด็ก
ผมเนี่ยไปโรงพยาบาลไปหาหมอด้วยซ้ำเถอะว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย

ภาพมันเต็มหัวไปหมดเลยใช่ไหมอาจารย์?
ไม่ได้เป็นอะไรให้วิตามิน บี มากินบำรุง บำรุงระบบเส้นเลือดเส้นประสาทหน่อยเท่านั้นเอง
แต่ผมไปได้คำตอบ จากพระกรรมฐานไง ครับ
มันมีเคล็ดลับมูเตรูที่อาจารย์ไม่ได้บอกผมมา
หรืออาจารย์แนะนำคนบุคคลเหล่านี้
อาจารย์แนะนำพวกเขาว่าอะไร เช่นอะผมยกตัวอย่าง
ใบเตยกับแมน อาจารย์แนะนำอะไรเขาไปบ้าง อืม

จารย์บอกคาวโลกีใช่ไหมบ้านหลังนี้ใช่ ไหม เออ โอ้ใช่ใช่ใช่เป็นคำ แรกที่ผม ทักเลยว่าทำไม ขึ้นมาแล้วเตียงเธออะไรเธอทำไมมันรู้สึกอึมครึม
เขาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไงครับ
เขาก็จะได้คู่ดี ภรรยา ดูความซ่าเผ็ดร้อนของใบเตย อืม
ใบเตยเนี่ยเป็นเบญจกัลยาณีเลยเป็นภรรยาที่ดีเป็นศักติให้แมน
คือดึงแมนมาสู่เส้นทางที่ดีได้เลย
ปัจจุบันเขาเป็นเครื่องจักรด่าสามีนะอันนั้นเป็นภาพลักษณ์
เป็นภาพลักษณ์แต่แท้ที่จริงแล้วดึงให้แมนชักจูงให้แมน
สู่เส้นทางที่ถูกต้องพัฒนาตัวเอง
ดังนั้นการที่เราไปปรับฮวงจุ้ยเราต้องหาให้เจอก่อนว่า
จุดอ่อนหรือพลังที่ด้อยของเขาว่าคืออะไร
เราก็จะต้องไปอุดรอยรั่วตรงนั้นแหละของเขา
อาจจะหนึ่งวางปัญญาเอาไว้ วางกุศโลบายเอาไว้
ส่วนมากของผมผมจะชอบให้ตั้งพระคเนธ
เวลาผมไปให้ตั้งพระคเนศหรือวางพระคเนศตรงไหน
เขาจะชอบคิดถึงผมและจะคิดถึงสิ่งที่ผมสอนไง
แล้วเขาก็จะมององค์พระคเนศนี้อย่างเป็นปราชญ์เป็นปรัชญา
การที่จะบูชาพระคเนศให้ได้ผล
ต้องเริ่มต้นจากการที่มีศรัทธาในพระคเนศ
ใจถ้าเห็นพระคเนศคุณจะมองอะไรก็เป็นพระคเนศทั้งหมด
ในการสร้างความดีต่าง
หรือได้รับความสำเร็จหลายๆอย่าง
หลายๆ ทางใน เวลา เดียวกัน ครับ อืม อืม
นี่คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเบิ้ลเลขซ้ำ
แล้วก็ส่วนหนึ่งสำคัญมากครับ
ทำไมบางคนบอกว่า บูชาพระคเนศอยู่นะ
แต่ยังไม่ได้เลย อ่า ใช่ขอนู่นขอนี่ขอนั่น ทำไมไม่
โดนบันดาลหรือไม่สร้างปฏิหารให้กับชีวิตเลย
ได้แต่ขอได้แต่ขอทำไมถึงไม่ได้
เคล็ดลับ ของอาจารย์เชียง ในการบูชาพระคเนศให้สำเร็จผล ครับ อืม
คือการที่เราจะต้องอาราธนา
เชื้อเชิญท่านมาเป็นเทพเทวดาประจำตัวซะก่อน
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชิญท่านมาเป็นเทวดาประจำตัว

บุญกุศลความดีใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้ว
ขอให้สำเร็จแก่พระองค์ท่าน
และข้าพเจ้าจะปลูกฝังลูกหลานบริวาร
ให้มีความศรัทธาท่านสืบไป

ท่านจะรับข้อเสนอนั้น ค่ะ

ส่วนใหญ่จะขอแต่ไม่อธิษฐาน ขอต่างจากอธิษฐานโดยสิ้นเชิง
เช่น สมมุติถ้าผมขออะขอให้ได้นั่นได้นี่ได้นู่น
สิ่งที่เราสมควรจะต้องทำคือไม่ขอต้องทำยังไงฮะอาจารย์
อธิษฐาน อธิษฐานเป็นบารมี
เป็นบารมีหนึ่งในทศบารมีที่พระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ต้องบำเพ็ญด้วย
อธิษฐานบารมีคือการตั้งใจตรงมั่นเลย ครับ
ข้าพเจ้าขอให้ภายในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี้ย
ขอให้ข้าพเจ้าได้บ้านที่อยู่อาศัย
เพื่อที่พ่อแม่ของข้าพเจ้าจะได้มาอยู่ร่วมกัน
พี่น้องอยู่ร่วมกันทุกคนมีความสุขและเกิดเป็นความภูมิใจ
นกแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ยังต้องทำรังมีที่อยู่ครับ
ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ขอให้ข้าพเจ้าได้มีที่อยู่นั้นด้วย
นี่เขาเรียกว่าอธิษฐานไม่ได้เพื่อตนเอง
แต่เพื่อการสร้างครอบครัว โฟกัสเลย โฟกัส
ครับ ขอคุยกันเรื่องบุคคลมีชื่อเสียงนะครับ นักธุรกิจคนดังนะฮะ
ที่มาดูกับอาจารย์เชียง แทบจะทั้งวงการเลย
เอาที่พอเปิดเผยได้ปัจจุบันมีใครบ้างครับอาจารย์
ตามไปทำบุญด้วยการสร้างวัดสร้างวาอะไรต่าง
แล้วก็มีทัชยะเก่ง อ่านเนี่ยเพราะว่าเขาจะเป็นสายบุญอยู่แล้วก็จะตามไปเรื่อยๆ เก่งทัชยะ ครับ
ส่งไลน์มาคุยกันแทบจะทุกวันเลยถาม นั่นโดน

โอ๊ยจะมาหาอยู่แต่มีเหตุที่ไม่ได้เจอกัน
อาจารย์ไปแต่ต่างจังหวัดเลยไม่ได้ของดีไปนะครับ
ผู้มีชื่อเสียงผู้มีบุญกุศลต่างก็มีหลายท่าน
ส่วนใหญ่เขามาปรึกษาเรื่องอะไรครับถ้าเป็นคนดังๆเหล่านี้ฮะอาจารย์
ต่างเรื่องกันหมดเลยครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นลูกอยากจะมีบุตรที่ดี อยากจะมีลูกที่ดี อืม
ปรารถนาที่จะมีการขยับขยายงานหรือบางคนแต่ผมจะเป็นคนชอบมากที่สุดเลย
ก็คือถามว่าทุกวันนี้ผมประสบความสำเร็จแล้ว ผมจะไปยังไงต่อ
ผมก็จะบอกงั้นกลับมาดูที่จิตใจสิเราหาแรงบันดาลใจจากข้างในว่า
วันนี้เรามีทุกอย่างแล้วเราจะเผยแผ่ยังไง
อย่างเร็วๆนี้ที่มาก็สนยุค

ก็ถามแล้วก็คุยกับผมในเรื่องของ

เอาสิ่งที่ตัวเองได้รับหรือประสบความสำเร็จแล้วอะ
คุณจะไม่มีคำว่าหมดไฟเลย
เพราะคุณจะได้ให้เป็นผู้ให้ได้อย่างแท้จริงเลย
พวกที่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะเป็นจะเป็นประเภทที่ว่า
วกกลับมาหาการสร้างพลังภายในมากกว่า

เจมมาส่วนใหญ่เจมมาก็ไม่ค่อยได้ถามอะไรนะ

เจมมาจะขอพรเวลาไปบวงสวง
ไปทำบุญด้วยกันก็จะอธิษฐานขอพร
แต่เจมมาเป็นคนที่น่ารักมาก ใช่
อ่อนโยนแล้วก็ ตั้งใจในการทำงาน ใช่
เจมมาเคยเคยเคยถามอาจารย์เมื่อเมื่อเมื่อนานมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นรู้สึกไปบวงสรวงเรื่องกินกาสลองช่องสามอ่า

เวลาหนูขอพรต่อไปนี้อธิษฐานง่ายๆว่า

โฆษณาให้กับสินค้าตัวใดหรือผลิตภัณฑ์อะไรแล้ว

รับรองเขาแห่กันมาจ้างหนูเต็มไปหมดเลยล่ะ

ไม่ว่าจะอยู่ในสาขาอาชีพใดก็แล้วแต่

ขอให้ตัวเองมีในสิ่งที่ยังไม่มี ใช่

มีคนมาขอเรื่องแก้กรรมแก้ดวงอะไรอย่างนี้ไหมอาจารย์
มีส่วนใหญ่ผมบอกว่าไปแก้ที่ตัวเองก่อน

การกระทำกรรมคือการกระทำ
แก้กรรมคือการปรับเปลี่ยนการกระทำ
ทางกายทางวาจาทางจิตใจ
คิดมากๆจะกลายมาเป็นคำพูด
พูดมากๆจะกลายมาเป็นการกระทำ
เมื่อกระทำแล้วแก้ไขที่คำพูด

เมื่อพูดให้ดีก็จะวกกลับไปที่จิตใจ
จะเริ่มคิดในสิ่งที่ดี
อนุโลมปฏิโลมพระพุทธศาสนาก็สอนอย่างนี้แหละ

วิธีการแก้ดวงของอาจารย์

เริ่มจากการกระทำทางกาย
เมื่อกระทำทางกายได้ดีแล้ว

พูดในสิ่งที่ดีพลังงานบวกดี
จิตใจก็จะเริ่มดึงดูดเรื่องที่ดีๆเข้ามา
แต่ถามว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จสูงสุด
ทุกคนจะเริ่มต้นจากล้านแรก

พอมีล้านแล้วสิบล้าน ใช่
มี สิบ ล้านบอกว่ารวยไม่รวยละ ใช่

เชื่อไหมพอไปถึงร้อยล้านก็จะบอกเหมือนเดิม

สิ่งที่มันจะมีความสุขและอิ่มเอิบเติมเต็มเรามากที่สุด

ขอบคุณรู้ค่าถึงสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน
เป็นอยู่ในปัจจุบันได้รับในปัจจุบัน
เมื่อเรารู้คุณเห็นค่าแล้ว

โอกาสที่ดีสิ่งที่ดี

เพื่อให้เราได้รังสรรค์สิ่งนั้นๆอย่างไม่มีเงื่อนไข

อาจารย์เห็นภาพวิบากกรรมที่เขาได้เผชิญตอนนี้ไหมฮะ
ถ้าเจ้ากรรมนายเวรต้องการให้คุณติดคุก
ถ้าคุณพอใจฉันเคยทำเธอมาฉันจะไม่หนีละ

ดาราวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงเลยเนี่ย
จะเสียชีวิตในท้องถนนอีก
ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกเลยว่ามาแรงมาก
ท่านไหนบูชาเทวดานพเคราะห์ทั้ง
บูชาเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์เนี้ย
ความปรารถนาสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยสิบหก จะเกิดขึ้น